คุณผู้ชมมีพนักงานผู้หญิงคนนึงนะคะหน้าที่เธอคือเช็คสินค้า
แล้วก็คอยจัดเรียงสินค้าตามร้านสะดวกซื้อต่าง
เธอก็จะมีสาขาที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในมือเนี่ยหลากหลายสาขา

ทีนี้ปรากฏว่ามันจะมีสาขาหนึ่งอยู่ที่ย่านพุทธมนตรเธอก็ไปทุกครั้ง
แต่ทุกครั้งเนี่ยเธอจะสังเกตได้ว่ามันจะมีผู้ชายคนนึงอะค่ะ
คอยมาเดินป้วนเปี้ยนเวลาที่เธอทำงาน
วนเปี้ยนอยู่ข้างหลังผ่านไปผ่านมา
จนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วมันสามสี่ครั้งแล้ว
ก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้จำหน้าได้เลยว่ามาสาขานี้ทีไร

วางเอาไว้ตรงชั้นที่เธอจัดเรียงสินค้าเนอะ
แล้วก็เธอก็ทำทีเป็นว่าทำงานจัดสินค้าไปตามปกติ
คุณผู้ชมพอทุกอย่างจบสิ้นลงนะ
หยิบมือถือมาเปิดดูคลิปที่เธอถ่ายไว้
ผู้ชายคนนั้นทำอะไรคุณผู้ชมไปดูคลิป
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมในคลิปก็จะเห็นเนี่ยเธอตอนนี้คือจังหวะตั้ง
กล้องเธอก็ทำงานไปนะก็จะเห็นว่ามีผู้ชายใส่เสื้อคลุมสีดำแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยค่ะ
เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ที่หลังของเธอเนี่ยเธอ
ก็จัดเรียนไปก็เห็นผู้ชายคนนี้เดินวนอยู่หลายที
แต่คุณผู้ชมจะสังเกตนะว่าเราขออนุญาตเซ็นเซอร์ช่วงด้านล่างหน่อย
คือใช้มือเนี่ยรูปคลำอยู่แถวอวัยวะเพศ ใช่
แต่ความจริงในคลิปเนี่ยมันก็จะเห็นชัดมากว่าทำอะไรอยู่
สำเร็จความไคร้อะค่ะอยู่ข้างหลังพนักงานคนนี้แล้วระยะเนี่ยไม่ได้ห่างมากเลย
ก็นายคนนี้ก็คงไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยเธอก็ตั้งกล้องแบบถ่ายเซลฟี่ใช่ไหม
แล้วก็วางมือถือทิ้งไว้ ตัวเองก็เหมือนกับทำงานใช่ ค่ะ
คนนี้ก็คิดว่าเขาคงทำงานอยู่เขาไม่รู้หรอก เอออืมมีบางจังหวะเดินมาหยุดอยู่ข้างหลังเลยนะ
พักหนึ่งแล้วก็มองจ้องไปที่พนักงานผู้หญิงคนนี้ นี่ระยะนี้ถือว่าประชิดมากนะ
ใช่ค่ะเนี่ยอันนี้คือถ้าเห็นแอบเห็นเสื้อข้างหลังไหมคะว่ามันใกล้มาก
พอสำเร็จอะไรทุกอย่างของเขาเสร็จเนี่ยเขาก็เดินครับเดินหนีออกไปอืม
คลิปนี้เนี่ยเธอเป็นคนโพสต์เองเลยนะคะเธอเขียนเอาไว้บอกว่าเตือนภัยสังคม
ดูกันที่ภายนอกไม่ได้จริงเคยเจอแต่คนอื่นถูกกระทำไม่คิดว่าวันหนึ่งจะเจอกับตัวค่ะ
คลิปนี้เนี่ยมีคนรับชมหรือว่ามียอดวิวเนี่ยมากกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ

คือตอนนี้คงอาจจะเยอะกว่านี้คือมีคำถามว่าแล้วทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกล้าเนี่ย
เพราะว่าเวลาที่พนักงานที่เขาทำหน้าที่ลักษณะเอาสินค้ามาแล้วก็มาเช็คมาเรียงอะไรพวกนี้เนี่ย

พนักงานท่านอื่นเนี่ยเขาก็จะอยู่อีกมุมนึงหรือว่าอยู่หน้าเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม

ค่ะ ก็ผู้ชายคนนี้ก็จะมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเวลาเขามาเรียงสินค้าอยู่ด้านใน

เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาวอาริสารื่นกิจ
เธอก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนแล้วแหละ

ตัวเธอเนี่ยประกอบอาชีพเป็นพนักงานเช็คสินค้าแล้วก็เรียงสินค้าที่ร้านสะดวกซื้อตามสาขาต่าง
วันที่เกิดเหตุเธอเข้ามาที่สาขาย่านพุทธมนตรสายสองค่ะ
พอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามเธอเข้ามาเลยนะ

เดินตามติดชนิดที่ว่าพนักงานในร้านคิดว่ามาด้วยกัน

หันไปมองปุ๊บเธอจำได้ทันทีเลยว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ ตามเธอหรือว่าเจอเธอที่เนี่ย สามสี่ ครั้งแล้ว
แล้วก็จะเจอที่ร้านสะดวกซื้อสาขานี้ทุกครั้ง
แปลกใจเหมือนกันจนรู้สึกว่าเขาตามเรามาหรือเปล่า
เห็นท่าไม่ดีก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มาตั้งถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
ซึ่งระหว่างที่อัดคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็สังเกตได้เธอก็จัดของไปนะ
หันไปมองไม่สนใจผู้ชายที่เดินวนไปวนมาข้างหลังเลย
จนกระทั่งหยิบคลิปมาดูจนเขาออกไปนั่นแหละจัดงานทำงานเสร็จหยิบคลิปมาดู
เธอก็ตกใจมากแล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะมีคนโรคจิตมาทำแบบนี้กับเธอ
บอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยังกลัวอยู่เลย

ประมาณถ้านับรวมครั้งนี้ค่ะคือครั้งที่สี่
ก่อนหน้าเราไม่รู้ตัวเลยคือเราเพียงแค่เรารู้สึกว่าเขาเป็นลูกค้าประจำของแถวนั้นหรือเปล่า
แล้วเขาจะทำพฤติกรรมเหมือนเดิมค่ะคือเดินวนอยู่ข้างหลังเหมือนเหมือนเขาจะพูดอะไรอะ
แต่แต่เขาไม่พูดอะไร เป็นเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย
ตกใจค่ะตกใจมากแล้วก็เราไม่รู้เลยว่าเขาจะไปดักรอเราข้างหน้าหรือเปล่า
วันนั้นเราก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเลยความปลอดภัยของเราด้วยของคนอื่นด้วยค่ะ
คืออยากอยากเอามาให้คนอื่นระวังด้วยอะคนผู้หญิงที่อยู่ระแวกนั้นอะ
คือถ้าเราไปตอนนี้ตอนนี้ถ้าถามว่าเราไปเรายังกลัวอยู่ไหมถ้าไปไปเซเว่นตรงนั้น
กลัวค่ะก็ยังกลัวอยู่ก็ระแวงต่อให้ไม่ใช่ที่นั่นก็ระแวง
เธอก็บอกว่าตัดสินใจนำคลิปนี้ลงไปโพสต์เพราะว่าอยากจะเตือนภัยให้คนแถวนั้น
แล้วก็อยากให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแสผู้ชายคนนี้ด้วย
เพราะเธอเชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็น่าจะเป็นคนย่านนั้นแถวนั้นแหละ
หลังเกิดเรื่องนะเธอก็แจ้งบริษัทต้นสังกัดไปบริษัทก็ไม่บอกเธอว่าไม่ต้องไปทำที่สาขานั้นแล้ว
เปลี่ยนเป็นพนักงานชายไปแทนเพื่อความปลอดภัยค่ะซึ่งอันนี้ขอชี้แจงไว้เลยนะคะ
พฤติกรรมแบบนี้โชว์ของลับอนาจารในที่สาธารณะเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยแปดสิบแปด นะคะ
โทษเนี่ยคือต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าเกิดว่าทำการอันควรขายหน้าเปลือยเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกใดๆ อืม